ด้วย เอาต้อง
จากเรื่องบอสเนี่ยค่ะจากคดีบอส ก็เป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมเรื่อง
อัยการ กับเรื่องอัยการกับเรื่องตำรวจเขาต้องออกมาชี้แจงนะ ค่ะ
โมยรัฐบาลด้วย ผมเองก็ไม่ได้รู้จักกับท่าน
ตัวตัวกันเลย นะไม่รู้จัก ไปโยง เพื่อเรียกความเชื่อมั่น นักศึกษาอาจจะเอาไปไปโยงไปปลุกระดมไปนั่นเรื่องนี้ไหมคะ ไม่หรอกไม่หรอก เพื่อเรียกความเชื่อมั่นรัฐบาลจะดำเนินการอะไรเรื่องนี้เพิ่มเติมไหมคะเพื่อความกระจ่างของสังคมอะค่ะ
นายกก็ให้ตั้งกรรมการสอบสวนแล้ว
กรรมาธิการที่ถูกอ้างถึงอะค่ะท่านว่าอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนทำให้คดีนี้ค่ะเขาหลุดคดีอะค่ะ โอ้ มันไม่มีอำนาจ

องชายถ้าช่วยอะค่ะ โอ้ตระกูลผม
ไม่รู้จักกับตระกูลเขาแล้วก็เป็นการส่วนตัวก็ไม่รู้จักกันแล้วเขาไม่

ขอความช่วยเหลืออะไรผมเลย นะครับ
ทั่วไปเหมือนเจ้าสัวคนอื่นใช่ไหม เออใช่นะ ก็ไม่มีอะไร
ขอบคุณมากครับสื่อครับขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ